ออบจอร์ภาษาโรค
อบจ.

คุณน้ำฝนแม่ค้าผลไม้คนสวย
ก็ได้รับไปแล้ว หนึ่งพัน บาท
ตอนนี้เนี่ยเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับ
ว่าผู้โชคดีคนต่อไปจะเป็นใคร

สวัสดีจ้าอ่านี่ข้าว แกง เฮงๆรวยๆนะคะ

เห็นแล้วหิวเลย อะไรเขาเรียกอะไรนะคะ

เขาเรียกอะไรนะแม่ หมึกไข่ต้มหวาน หมึกไข่

อร่อยป่ะ อร่อยค่ะ

ก็ต้องสะดุดหยุดที่ร้านของเธอคนนี้
โอ้โหมีคนซื้อเต็มเลย

หน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูด้วยว่าพี่ที่เขามาซื้อของเนี่ย

บ่อยค่ะ บ่อยเอาไม้ให้ด้วยไม้ให้ด้วย ทำไมถึงมาซื้อร้านนี้คะ อร่อยข้าวเหนียวอร่อยมากค่ะ
อร่อยแล้วก็ได้เต้นด้วยเหรอฮะอ๋อ

เออ ก๋วยเตี๋ยวพลอยค่ะ

เออ นี่ ยัง อร่อยอะอร่อยอะ คือมัน มันไม่หวาน มันไม่หวานจนเกินไปแต่ว่ามันจะแบบมัน แล้วก็หอมหอม อร่อย เป็นไงบ้าง แล้วหอมแล้วมันมีงาป่นผสมกับน้ำตาลด้วย
ใช่ค่ะ อร่อย หวาน เอออร่อยอะอันเนี้ย ข้าวเหนียวกับแม่ค้าอันไหนมันกว่ากัน
แม่ค้ามันกว่า อ้าวคำถามคืออะไรพี่
คำถามมีอยู่ว่าคำขวัญของอำเภอหัวหินคืออะไร
และนี่แหละครับคือแม่ค้าผู้โชคดีเพราะลีลาการขายที่เด็ดสรติขนาดนี้เนี่ย
แต่ลีลาเด็ดจะช่วยให้เธอคว้า หนึ่งพัน บาทไปได้หรือไม่ไปลุ้นกันครับ
ท่องเที่ยวหัวหิน แวะถิ่นมนต์ขลัง ทะเลสวยนักมวยดัง พระราชวังงดงาม

รับเงิน หนึ่งพัน บาท

ยังนะครับยังยังไม่หยุดแจกเหลือผู้โชคดีอีกสามท่าน
จะเป็นใครแผงไหนไปแจกกันต่อเลยครับ
มาแวะแวะร้านขายของชำไหมเจ้าของอยู่เปล่า

สดีครับโอ้สวัสดีครับผมอ๋อ

ครับทุกอย่างฮะตั้งแต่สากกะเบือยันเครื่องบินรบอะ เครื่องบินรบ

มีตลาดปุ๊บเราก็มาอยู่เลย ครับ

ขัดอะไรคะ ขัดผิว อ๋อ ขัดฟัน ขัด

เอาละคำถามมาเลย

ก๋วยจั๊บเจ้าแรกในหัวหิน
คือร้านแม่มาลีเขาเปิดขายมาแล้ว

ปีชัวร์ไหมชัวร์ไหมให้คิดก่อน

ถ้าถูกรับ หนึ่งพัน ถ้าผิดนะครับ

เรียกได้ว่ารู้ลึกรู้จริงเลยล่ะครับ

แม่มาลีเขาเริ่มขายมาก่อนนี้นะ
รวมระยะเวลาก็ราว

ถูกต้องค่ะ

เอาละมามอบกันเลยครับผม

ต้องไปร้านอาหารทะเล

เพราะที่ร้านนี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดา

มาสิบกว่าปี สิบกว่าปีอ๋อแล้ว

ไม่เลิก เลิกกันตอนแก่ บ่อยแล้วก็เวลา

ไม่ธรรมดา

บคีรีขันธ์ ประจวบ

มีกี่ อำเภอ
มีแปดอำเภอ รู้ได้
รู้แต่รู้ดับไม่

ผัวทำไร่ทั้งหมด

อำเภอถูกต้องค่ะ
รับไปเลย หนึ่ง พันบาท หนึ่งพั น

ประจวบคีรีขันธ์แม่เนี่ยมีเจ้าเดียวน้ำพริกปู
เพราะว่าปูเน่าแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาไปไหน
ไม่ใช่ใช้ของสดใหม่
ใช้ของสดใหม่ก็ ไปชิมหน่อยได้ไหม จ้า

อืม เอออร่อยอะ อืม ทำไมมันกรอบล่ะคะ คั่วจนแห้ง

อร่อยขนาดนี้เนี่ยมีเหรอจะไม่ใส่ถุงกลับบ้าน
ขณะที่เหล่าซุปตาของเรากำลังเพลิดเพลินกับของกินแสนอร่อยในตลาดครับ
พี่ป้าน้าอาก็เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปแบบนี้นี่แหละครับ
นี่เรียกว่าเป็นช่วงคืนความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องรับปีใหม่ใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
ร้านนี้พี่ฝนไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่านี่ อ่า แม่ สุภาพ เมื่อ ก่อนเมื่อก่อนเป็นคนโวยวาย อ่า มีร่องมีรูป แม่ สุภา พ อืม
พอมาขายของ มาขายของเลยเป็นคนสุภาพ
ร้านนี้อยู่มานานยังแม่ ขายของแห้งมาประมาณจะสิบปีแล้ว
แต่ก่อนขายของอื่นแต่อยู่หัวหินมาสี่สิบกว่าปี
ทำอย่างอื่นก่อนขายอะไรก่อนแม่
ขายพวกขนม ขนม
ขายพวกไก่ทอดขายพวกป่อเปี๊ยะส่ง
เนี่ย เขาเรียก ว่ามือ อาชีพนะ ก็คือ แบบว่า ชวนคุยแล้วเอาของให้กิน อย่าอวดเลยดีกว่านะจ้ะ ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนจ้ะ
แล้วก็เหมือนหลอกให้เราซื้อ อ่า ใช่แล้ว ไม่หลอกค่ะ
คือถูกใจแล้วก็จะซื้อนะคะ ไม่ถูก

เป็นหมื่นเป็นเป็นหมื่นเป็นแสน
คำถามนะครับ ถามนะแม่
อำเภอหัวหิน เดิมนั้นมีชื่อว่าอะไรคะ? อืม

ชื่อหนึ่งคือ บ้านแลบี

สมอเรียงกับแหลมหิน

หัวหินในสมัยก่อนครับเรียกว่า
บ้านสมอเรียงเพราะมีแนวโขดหินน้อยใหญ่
เรียงรายไปตามแนวชายฝั่งนั่นเองล่ะครับ
จึงมีการเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านตามลักษณะภูมิศาสตร์ว่า
บ้านสมอเรียงต่อมาได้กลายเป็นบ้านแหลมหิน
และบ้านหัวหินในที่สุด
ถูกทั้ง สองชื่อ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้ก็เรียกว่าเราได้มีความสุขนะ
ได้มาเจอได้มาคุยกับพ่อค้าแม่ค้า

เดินตลอด เลย แล้ว ก็มีค่ะสวยกว่าตัวจริง

เดี๋ยวดูนะครับว่าครั้งหน้าเราจะไปตลาดไหน
ไปเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ใดนะครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาขอแรง

เพื่อชุมชนกับเงินรางวัล
พร้อม หนึ่งสอง

ย
เวลาใกล้แล้ว

six seven eight nine ten อ่าสามสิบ

เจ๊กหนอซาสี่โงโลกเจ๊กโป้ยเก้าจับอ่า
อันนี้ขอภาษาโปรตุเกสค่ะ ฮเริงบเริงกระเติงบเริงบเริง
จะได้สามหมื่นหรือไม่
อยู่ในมือของ

เวลาที่ทำไปคือ
อบจ.